ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับ
เราสองคนแบบนี้นะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
เข้าสู่รายการนะครับที่เป็นเพื่อนนะครับ
เป็นกำลังใจให้กับนักสู้ชีวิตทั่วประเทศเลยนะครับ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ในชีวิตของเราอยากกินอะไรมากที่สุด

เอาไว้เลี้ยงไก่ไหมเอาไอ้ข้าวท่อนเนี่ย

ลูกดูอยู่เลยแล้วมาขอ

ผมชื่อนายสมศักดิ์นามสกุลจันเทวี

อยู่อำเภอตาคีนครสวรรค์
อาศัยอยู่กับภรรยาสองคน

มีสังกะสีแอ้มไม่ให้ฝนสาดมาอะไร

มันทรมานหายใจไม่ค่อยออก
ค่อยบวมค่อยโตขึ้นบวมขึ้น
หมอก็บอกว่าถ้าใหญ่มากมันก็จะทับหลอดลมแบบ

ทุกวันนี้ผมกับแฟนมีอาชีพขึ้นหาหน่อไม้บนเขาสูงก็ประมาณตึกสิบชั้นได้
ไปตั้งแต่ตีห้าหาถึงก็ ห้าโมงเช้าแล้วกลับลงจากเขา
บางทีไปเจองูอะผวาอย่างเงี้ยลง เกือบหงายท้องกิ้งลงมาจากข้างบนน่ะโอ้
ยายแกครั้งหนึ่งเคยตก เขากำลังหักหน่อไม้อยู่แกลื่น

ผมก็ เดินเอา ยาหม่องทาต้องประคองกัน ต้อง ประคองกัน ลงมา
สิ่งที่น่ากลัวกว่าสัตว์ร้ายก็คือความอดหยากและความ
สี่ห้าโลยังไม่ได้บางทีสองคน
แล้วยายต้องให้เจ็บช้ำ คุณเป้า ร้อง ได้ครับ
ตอนนี้เขาได้ไปแล้วสามเพลงได้ไปแล้วสี่หมื่นบาท
แต่ว่าเขายังมีสิทธิ์ที่จะแข่งขันในรายการของเราต่อไป
มาพบกับเขาเลยนะครับคุณเป้าพิการเพียงกาย
อดทนได้เพื่อเมียครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับพี่เป้าครับ เชิญครับร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต ยินดีต้อนรับพี่เป้าเข้าสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตเป็นครั้งที่สองค่ะพี่เป้าค่ะ
ครับและแน่นอนก็ย่อมมากับคู่ชีวิต

ภรรยาคุณตุ้มนั่นเองนะครับ

ครับ

คุณเป้ากับคุณตุ้มมีลูกสาว

สองคนด้วยกันแต่ละคนก็ไปมีสามี

ก็ไม่ได้มีฐานะดีไปกว่าคุณเป้าเลยค่ะถ้าสมมุติเนี่ยได้ตังค์แล้วลูกดูอยู่เลยแล้วมาขอให้ไหม ให้ครับ ก็คงให้นะในหัวอก
พ่อแม่แล้วให้แน่ แต่ก็ให้ มาก ให้แน่ให้มากให้น้อยมันอยู่ ที่

ลูกก็ต้องเห็นใจคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ

เอาที่อยากกินเลยนะนึกสิว่าแบบเนี่ยอยากกินอะไร
มีโอกาสได้กินจะขอกิน

บางทีเขาเอาข้าวเปลือกบางทีเขาท่อนที่เรากินเนี่ย ครับ
ไปให้ไก่กิน แต่เราเอามาทานเองมากินเอง

มันถูกโลละสิบสามบาท

คือเอาล่ะถ้ามีตังค์สิ่งที่อยากกินคือข้าวหอมมะลิ

กินกับน้ำปลาขยำข้าวร้อนก็กินได้
พี่ตุ้มเคยรู้ไหมว่าเขาอยากกินข้าวหอมมะลิ

มันแพงมันซื้อสี่สิบห้าบาท

ข้าวหอมมะลิตัวพี่ตุ้มอะจ๊ะอยากกินอะไร?

ในชีวิตของเราถ้าได้กินข้าวหอมมะลิ
มันช่างเป็นรสชาติยังไงรสชาติในฝัน

๔๐บาท

กินกี่เดือน สองเดือนสามเดือน

ทุกครั้งที่เคี้ยวก็นึกถึงหนู ครับ จะได้มี

หนูรู้ว่ามันเป็นยังไง

เพื่อสุขภาพของพี่และของเมีย

ตอนนี้เรามาเริ่มกันเลย

เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท

ทีนี้หนูต้องถามพี่เป้าก่อนว่าเพลงนี้ร้องได้สักกี่เปอร์

สิบก็โหดอยู่ มาถึงเพลงที่สี่นะครับ
มูลค่าหกหมื่นบาทคุณเป้า จะสู้หรือจะหยุด

หรือหยุดครับ สู้ครับ สู้ครับ
ตอนนี้คุณเป้ามีสิทธิ์ได้หกหมื่นหรือเหลือสองหมื่นเท่านั้น
คุณเป้าจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

แผ่น ที่ สองครับ สองนะครับ
ข้ามเพลงนี้ไปเลย